การทำบุญกลางบ้านของคนไทยเชื้อสายลาวเวียงในพื้นที่บ้านตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีการจัดทำบุญกลางบ้านจนเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีและสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน
โดยการทำบุญกลางบ้านหมายถึงการทำบุญกลางลานของหมู่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล และยังมีคติความเชื่อที่บอกต่อกันมาว่าเป็นการเลี้ยงผีประจำหมู่บ้านให้ได้กินอิ่มเป็นการตอบแทนบุญคุณจะได้อำนวยชัยให้การเพาะปลูกได้ผลดีมีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน